อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
วันนี้อาจารย์มาแล้วนะครับก็แน่นอนพูดถึงเรื่องของการสื่อสาร
จากหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะ
และกรณีที่คุณหมอทวีสินพูดเกริ่นไว้เมื่อกี้
บอกว่ามีการพิจารณาตนเองอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยครับ สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในฐานะที่รู้จักกันมายาวนาน
ขอให้กำลังใจคุณหมอทวีสินก่อน
เรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ย
ผมย้ำมาตลอดว่ามันจะต้องมีความชัดเจน
อะไรที่ยังไม่ชัดอะไรที่ยังไม่เคลียร์เนี่ยเอาไว้ก่อน
ฉะนั้นแล้วเรื่องเล็กนิดเดียว มันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่
เพราะว่า ทุกวันนี้ สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยมันขยายตัวเร็วมาก
มันไม่ได้แต่มีสื่อหลักอย่างเดียว
ฉะนั้นอะไรต่ออะไรที่สื่อสารต้องระมัดระวัง
วันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นหัวข่าว หลากหลายเลยครับ
เรื่องแบบนี้ทั้งนั้นรุมต้านโหลดหมอชนะ
อีกฉบับหนึ่งบอกว่าโดนต้านต้องถอย ตู่กับหนู
ต้องถอยโร่แก้แทนทันพลวัน
แล้วก็หัวข่าว ของไทยรัฐ
หมอทวีสินขอโทษ ปากไวทำเข้าใจผิด
จริงเรื่องนี้ถ้าย้อนดูต้นเหตุ
ไปฟังเทป ที่หมอทวีสินแถลงช่วงท้ายๆเนี่ย

ที่ประชุมชุดเล็ก ได้หารือกันว่า
ต่อไปใครติดเชื้อโควิดต้องตรวจแล้วไม่พบว่ามีการติดตั้ง
ถ้าตรวจแล้วไม่พบว่ามีการติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ
ก็จะถือว่าละเมิดข้อกฎหมายตามประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด
ฉะนั้นพอบอกว่ามีความผิด
ก็ต้อง ต้องตามมาว่าความผิดที่ว่านั้นเนี่ยโทษเป็นยังไง

โทษก็คือปรับและจำคุก
หรือภาษาที่เราได้ยินบ่อยๆคือทั้งจำทั้งปรับ
พอออกมาอย่างนี้เป็นเรื่องเลยครับ
ซึ่งถ้าฟังถ้อยคำที่หมอทวีสินแถลงเนี่ย
มันมีคำสำคัญอยู่สองคำ
คำที่หนึ่งที่ประชุมชุดเล็ก
ชุดเล็กนี่ตัดสินใจอะไรไม่ได้หรอกหารือกันได้
ที่ประชุมสบคชุดใหญ่เท่านั้น
หนึ่งที่ประชุมชุดเล็กสองใช้คำว่าหารือ
ฉะนั้นแปลว่ายังไม่ได้ข้อยุติ ตรงนี้แหละที่หมออุดมที่หมอทวีสินบอกว่าปากไว
คือเอาเรื่องที่หารือ แล้วอยู่ในวงเล็ก แล้วยังไม่ได้ข้อยุติ
มาบอกนักข่าวมาบอก ในคำประกาศ สุดท้ายขึ้นมาทั้งรัฐมนตรีอนุทินและนาย
ก็ต้องออกมาเบรก แล้วในโลกออนไลน์ก็ขยายผลไปเยอะเลยครับ
เรื่องนี้ มันเกิดความสับสน มันก็ซ้ำรอย
ใกล้ใกล้เคียงเคียงกับที่ คุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วย
จำได้ไหมครับเมื่อสัปดาห์ก่อนที่บอกว่า
ได้เสนอนายกแล้วและดูเหมือนว่านายกจะเห็นชอบ
ก็เลยออกมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก ว่าจะล็อกดาวน์ห้าจังหวัด
จังหวัดสมุทรสาครและสี่จังหวัดในภาคตะวันออก
แต่สุดท้ายขึ้นมา ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้น
นายกก็ออกมาเบรกว่าไม่ได้ล็อกดาวน์ ไม่ใช่ล็อกดาวน์
คุณหมอทวีสินก็ออกมาแจกแจงว่าไม่ใช่เป็นการล็อกดาวน์
แต่ว่าเป็นการใช้มาตรการเข้ม ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดพิเศษ
เข้มงวดพิเศษควบคุมสูงสุด
ซึ่งจริงแล้วก็ไม่ได้ต่างกว่าล็อกดาวน์มากเท่าไหร่หรอกครับ
ยิ่งนับวันก็ยิ่งเข้มมากขึ้น อันนี้ก็เป็นบทเรียน
ทั้งสองเรื่องทั้งสองกรณีนี้ ไม่ใช่ความผิดใคร
ไม่ใช่ความผิดใหญ่โตแต่อยู่ในภาวะที่ ไม่ปกติแบบนี้
ต้องระมัดระวัง เพราะว่าประชาชนตระหนกง่าย แตกตื่นง่าย
การสื่อสารการชี้แจงจะต้องชัดเจน
แม้กระทั่งมาตรการขั้นตอน ในห้าจังหวัด
ที่บอกว่าใครจะออกจากห้าจังหวัด ต้องขออนุญาตก่อน

ปรากฏว่า เมื่อวานเนี่ย คนแห่กันไปที่ไหนครับ
ไปที่ศูนย์ดำรงธรรมก็เยอะไปที่จังหวัดก็มาก
และส่วนใหญ่ไปที่อำเภอ
ไปเข้าคิวกันเยอะแยะไปหมดเลยเกิดสภาพโกลหน
แทนที่จะอยู่กันห่างๆก็ไปออกันอยู่ตรงนั้น
เพราะแต่ละคนต้องการจะไปทำเรื่อง ขอเดินทางออกนอกจังหวัด

แถวแถวชนบุรีอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลย
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะ แล้วจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
สุดท้ายขึ้นมา ก็มี คำตอบตามมาว่า
ฝ่ายปกครองเนี่ย เขาชี้แจง รองปลัด กระทรวง
ออกมาชี้แจงว่า ไม่จำเป็นต้องไปที่อำเภอก็ได้

ไปได้เลย ที่ที่กำนัน ผู้ใหญ่บ้านเทศบาลหรืออบต.
คนเหล่านี้ก็ออกใบอนุญาตได้โดยไม่ต้องแห่ไปที่อำเภอ
หรือสารกลางจังหวัด นี่ที่ออกมา
คำถามก็คือว่า เออแล้วตอนประกาศตอนแรกเนี่ย
ทำไมไม่ทำความชัดเจนซะอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรก
ว่าการที่จะไปขออนุญาต ออกจาก
จังหวัดเนี่ยห้าจังหวัดที่คุมเข้มเนี่ย
ไปที่ไหนได้บ้างก็ไม่บอก
คนก็พุ่งไปที่อำเภอคนก็พุ่งไปที่ศาลากลางเสียเวล่ำเสียเวลา

ฉะนั้น ทำไมถึงมาบอกเอาทีหลัง
อันนี้คือคำถาม คือเรื่องแบบนี้ฝ่ายรัฐฝ่ายราชการต้องปรับตัวครับ
ต้องมีความชัดเจนหารือกันเสียก่อน แล้วถึงค่อยประกาศออกมา
หนเดียวจบ ฟังการสื่อสารฟังเมสเซจครั้งแรกจบ
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราฟังครั้งแรกถ้าเราไม่เข้าใจความไม่เข้าใจมันก็ติดไปเรื่อย
ฟังครั้งแรกถ้าเข้าใจผิดมันก็ผิดกันอยู่อย่างนั้น
ต้องไปเสียเวลาเวลาชี้แจงกันนี่เรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤต
ฉะนั้น เรื่องนี้จะต้องเป็นบทเรียน อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อปลีกย่อย อ้าวอันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจน
คนที่ขออนุญาตออกต่างจังหวัด เอายกตัวอย่างเช่นคนที่ชลบุรี
คนชนบุรีบางคนเดี๋ยวนี้ออกจากชนบุรีตอนเช้ามาทำงานกรุงเทพ
ขึ้นมอเตอร์เวย์มาขึ้นโทลเวย์มาแป๊บเดียว ถึงเร็วกว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพด้วยกันอีกเพราะรถไม่ติด
คนอยู่ที่ชนบุรีเนี่ยมาทำงานกรุงเทพเยอะนะครับ มาเช้าเย็นกลับ
คำถามคือว่าเขาต้องขอกันทุกวัน หรือขอกี่วันแล้วไปต่อไปต่อทีนึง
คนที่มาทำธุรกิจมาค้าขายเขาไปไปมามากันอยู่เขาต้องขอทุกครั้ง หรือ กี่ครั้งกี่วันถึงมาขอทีหนึ่งอันนี้ต้องชัดครับ
ต้องชัด จะกี่วันขอทีหนึ่ง ใบอนุญาตที่ให้ออกนอกพื้นที่เนี่ยครอบคลุม
Cover ครอบคลุมได้ครั้งหนึ่งเนี่ยกี่วัน ยังไม่มีมาตรการ
ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัด
จังหวัดก็ไม่รู้จะเอายังไง ว่าจะกี่วันจะยังไง ไม่มี คนก็ก็สงสัยต่อไปอีกว่า ตกลงจะเป็นยังไง
เนี่ยเรื่องแบบนี้ มันต้องมีความชัดเจนครับ คิดอะไรขึ้นมาได้ ก็ต้องมีความชัดเจนว่า กี่วัน
นี่ก็ได้ยินว่า กำลังจะกำหนดและประกาศออกมาว่า ขอครั้งหนึ่งเนี่ยได้กี่วัน
แล้วควรจะมีบรรทัดฐานเดียวกันนะห้าจังหวัดเนี่ยเพราะเป็นจังหวัดที่อยู่รอบๆกรุงเทพ คนเข้าไปมาหาสู่ ไปไปมามากันทั้งนั้น
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่าทำอะไรก็ทำเสียให้ชัดเจน มิฉะนั้นแล้วมันก็เกิดความโกลาหล มิฉะนั้นแล้วก็เกิดความสับสนแล้วก็วุ่นวาย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ความผิดใครเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุขึ้นมามาลุมมาตุ้มกันเนี่ย หารือกันหน่อย แล้วสุดท้ายขึ้นมาคนอย่างคุณหมอทวีสินก็ไม่ควรจะต้อง มาแสดงความรับผิดชอบอะไรครับ
ผมบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วใช้คำว่าหารือใช้คำว่าคุยกันในวงเล็กก็แปลว่าไม่ใช่มาตรการที่ออกมาแล้วเด็ดขาดชัดเจนเพียงแต่ว่าอย่างที่ อย่างที่บอกอะปากไวไปหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนสำหรับคุณหมอทวีสินนะครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะฮะ